มาตามกันต่อค่ะกับเรื่องราวของพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะคะ

คนส่งของก็หายไปด้วยเหมือนกันเลยนะคะ
เขาบอกอย่างนี้บอกว่าให้ไปแจ้งความเอาเอง

ก็เลยออกมาทวิตข้อความอย่างที่เราได้อ่านกันไปนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าตามสืบเองจนได้ของแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่อยากเอาความเพราะเห็นแก่แม่
ที่จัดการนำเอาของมาคืนแทนลูกที่ทำผิด
ก่อนจะฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องให้ปรับปรุงแก้ไขบริการนี้ด้วยนะคะ
ผมเห็นแก่คุณแม่เขาครับคุณแม่เป็นคนคุณแม่เป็นคนเป็นคนพาลูกเขามาเอง
บทเรียนนี้น่าจะเป็นบทเรียนบทเรียนที่ใหญ่มากกับตัวเขาแล้ว

แกรปก็ยังไม่ได้ติดต่อมาทางผู้จัดการผมเลยครับมีแค่จดหมายที่บอกออกมาตามสื่อ

พัฒนาในการสกรีนคนที่เข้ามาขับขี่เข้ามาดูแล
อันนี้สำคัญนะคะเรื่องของมาตรการในการรองรับเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น
แอปพลิเคชันขนส่งเนี่ยเขาจะต้องมีมาตรการอะไร
ในการที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะ
เพราะอันนี้โตเองเนี่ยเขาบอกว่าร่วมกับทีมงาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามของคืนด้วยตัวเอง

จริงเจ้าของเนี่ยก็รู้หน้าที่อยู่แล้วแหละ
ต้องเป็นคนไปแจ้งความแต่ว่าประสานให้หน่อยเนาะ

ถูกต้องค่ะพี่อันนี้ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดนะคะ